แบบนี้หลายคนคงอยากจะหาอะไรรับประทานกันแล้วนะคะ
วันนี้เอาใจคนที่ชอบเมนูที่แบบต้องสดร้อน
เข้ากับอากาศหนาวคุณชนะ แซ่บเลยอะไรอร่อยแค่ไหน
และอยู่ที่ไหนติดตามกันช่วง สะบัดรอบกรุง
ว้าวคุณดูค่ะกี่ชามมาดูเอาเลย
นี่ตำนานสี่สิบปีก๋วยเตี๋ยวโบราณ

ถูกต้องค่ะนี่ค่ะเห็นไหมก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณที่เห็นนี่นะคะ

แล้วก็มีหมูสับกับเครื่องต้มยำแน่นเลยนะคะ
เดินกันไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงกับป้าค่ะ
อยู่ที่ปากซอยจรรย์สนิทวงสี่สิบเก้ากรุงเทพมหานคร

ต้องเอาเก้าอี้มานั่งวางเรียงกันให้นั่งรอนะ
เมนูที่อยากจะแนะนำเลยนะคะเขาเรียกว่าลอยยำ

จำชื่อนี้แล้วเวลาไปร้านก็สั่งแบบนี้เลยนะคะ
ลอยยำเนี่ยเขาจะใส่หมูสับไปครึ่งชาม
แล้วก็เทน้ำซุปร้อนลงไป
นี่ดูค่ะจังหวะนี้แหละ
หมูมันจะลอยขึ้นมาแล้วก็ใส่เครื่องต้มยำเข้าไป
โอ้ย หอมอร่อยนะคะก็เลย
เรียกว่าเมนูลอยยำนั่นเองค่ะ
ส่วนเส้นคุณอยากได้เส้นอะไรก็เลือกตามชอบกันไปได้เลยค่ะ
บอกเลยว่าทีเด็ดร้านนี้เขาอยู่ที่น้ำซุปนี่แหละนะ
เป็นน้ำซุปสูตรต้นฉบับอายุทยาค่ะ
ราคาขายเริ่มต้นหกสิบบาทนะคุณชนะ
ก็สมราคาเขาแล้วเขาขายมานานตั้งสี่สิบปีแล้วไง

เปิดขายทุกวันนะตั้งแต่เก้าโมงเช้า

ถูกต้องแล้วค่ะดังนั้นนะ
อันนี้ก็พูดตรงนะพวกที่เขาไปจวดกัน
จริงเวลาแบบว่าจบจากที่ร้านแล้วอะ

คนพวกนี้ต้องการความร้อน
หิวและต้องการอะไรร้อนเพื่อให้หายแห้ง
ได้ไอ้น้ำต้มยำร้อนอย่างนี้รับรองสบาย

เช้าไม่กลัวไม่กลัวกลัวจะไม่เช้า
เออกลัวจะไม่เช้าก็อยู่กันให้ยาวไปเลย

ใครอยากจะไปลองกินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรโบราณ
ร้านลุงกับป้าจรรย์สนิทวงสี่สิบเก้านะคะ
นำวิธีการมาให้เราดูกันและบอกพิกัดได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวคุณผู้ชม ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับ
กันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ